ทีนี้คุณผู้ชมคะมีคลิปคลิปหนึ่งเขาแชร์กันในโลกโซเชียล
คนก็วิจารณ์เยอะเพราะครูทะเลาะกับนักเรียน

ใช่ครูกับนักเรียนทะเลาะกันในห้องเรียนเหมือนแบบโอ้โหลงไม้ลงมือกันเลยอะค่ะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในโรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่งนะคะที่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
เราก็เลยไปตรวจสอบว่าเอ๊ะเนี่ยต่อยกับเด็กนักเรียนอย่างนี้

โรงเรียนนี้มันอยู่ที่ไหนโรงเรียนอะไรนะคะ
เป็นโรงเรียนเล็กในเขตเทศบาลนครศรีธรรมราชนะคะ
นักข่าวของเราก็โทรศัพท์ไปคุยกับผู้มนุยการโรงเรียนเลยนะคะ
ผอก็คุยกับนักข่าวของเราแบบเสียงเครียดเลย

บอกเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นนานแล้ว
เป็นสาเหตุเรื่องของการเล่นฟุตบอลกัน

ครูกับนักเรียนที่อยู่ในคลิปหลังจากต่อยกันแบบนี้แล้วเนี่ย
เขาก็คุยกันตกลงกันแล้ว
ไม่เอาเรื่องเอาราวอะไรกัน
น้องนักเรียนคนนี้ออกจากโรงเรียนไปแล้ว
นี่ผอโรงเรียนบอกแบบนี้ค่ะ
ก็นักข่าวเราก็ถามย้ำว่า
เอาจริงพอสาเหตุมันคืออะไรอะ
แค่เรื่องแบบเล่นฟุตบอลมันถึงขั้นต้องมาต่อยอะไรกันแบบนี้เลยเหรอ

ก็ไม่รู้อะไม่รู้ว่าเป็นเรื่องเงินอุดหนุนสถานศึกษาหรือเปล่า

คือเด็กก็ยืนเฉยใช่ไหม นี่ไง

และเขาเคลียร์กันแล้วไม่ติดใจอะไรกัน

นักเรียนออกไปแล้วแต่ครูยังอยู่หรือเปล่านี้เรายังไม่รู้เลยนะคะ

คุณยังสอนอยู่คุณยังสอนอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย
แล้วเดี๋ยวคุณก็ไปต่อยเด็กอีกหรือเปล่าใช่ไหม